ไปดูเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะตำรวจเนี่ยเขารวบตัวชายคนหนึ่ง
เขาคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ในหอพักของเขาปรากฏว่าพอไปค้นแล้วเนี่ยนะ
พบว่าเขาซุกซ่อนยาไอเอาไว้แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
มีปัญหาโรคซึมเศร้าด้วยตรวจสอบแล้วผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายโดนรวบตัวเรียบร้อย ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะพลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มาสอบปากคำพันตำรวจตรีอาชันนันตระกูลค่ะ
เป็นสารวัตรป้องกันปราบรามโรงพักบ้านเอื้อมจังหวัดลำปาง
ทำไมคะเพราะว่าพันธมตรีอาชันเนี่ยนะคะก็มาเรียกได้ว่ามาเกาะเหตุอารวาส
ของระบบประสาทและนอกจากนี้ก็ยังมียาเสพติดประเภทหนึ่งไอซ์
ไว้ในครอบครองด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดีค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคุ้มคลั่งภายในห้องสามศูนย์ห้า
หอพักรานีฮาวส์ซอยเจริญกรุงแปดสิบเขตบางคอแหลม
พอตำรวจไปถึงเนี่ยก็พบชายคลุ้มคลั่งเสียงดังเอะอะโวยวาย
ก็เลยควบคุมตัวมาสงบสติอารมณ์
ค้นตัวค่ะพบว่าเขามีไอซ์บรรจุซองใสหนัก หนึ่งจุดห้าห้า กรัมด้วย
แล้วก็ยังพบยาระงับประสาทจากโรงพยาบาลสวนปรุง
ผู้ชายคนนี้เขาบอกกับตำรวจว่าเขาเป็นตำรวจโรงพักบ้านเอื้อมจังหวัดลำปาง
แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันตัวตนนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวเมาขังไว้ที่โรงพักวัดพระยาไกร
แต่พอสอบถามไปที่โรงพักบ้านเอื้อมก็พบว่าเป็นตำรวจอยู่จริงค่ะ
และเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมก็ลาราชการเข้ามากรุงเทพ
บอกว่าจะมาขอกู้เงินสหกรณ์ตำรวจ
แต่ว่าในช่วงของการสอบปากคำเนี่ยพันตำรวจตรีอาชันเนี่ยก็ให้การวกไปวนมาค่ะ
ก็สืบทราบว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีความเครียดมาก
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนปรุงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
ก็ส่งตัวฝากขังที่สารอาญากรุงเทพก่อนเที่ยงวันนี้ล่ะค่ะ